พรุ่งนี้ที่ประเทศมองโกเลียก็จะมีการประชุม

ที่รวมเอาผู้นำชาติทั้งในเอเชีย

นายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้เดินทาง

ซึ่งนอกจากที่จะเป็นการหารือกัน
เพื่อแสวงหาความร่วมมือกันในระดับโลกแล้ว

ก็ยังหวังให้การประชุมนี้เป็นพลังขับเคลื่อน
ให้โลกรู้จักมองโกเลียมากขึ้น
รวมทั้งยังหวังนะครับว่าการประชุมนี้

ที่กำลังเข้าขั้นวิกฤตในประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ที่นี่คืออาคารรัฐสภาในกรุงอุลานบาตอร์
เมืองหลวงของประเทศมองโกเลีย

ที่จะใช้เป็นสถานที่จัดประชุมเอเชียยุโรปหรืออาเซม
และการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้อง
ที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้
ในตอนนี้ผู้นำหลายชาติเดินทางถึงกรุงอุลันบาตอ

ไม่ว่าจะเป็นจากฝากเอเชีย
เช่นในหลีเคอร์เฉียงผู้นำจีน
นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา
หรือจากฝากยุโรปเช่นในชองโคลดยุงเคอร์
ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป
และยังมีอีกหลายคนที่กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปมองโกเลีย
รวมทั้งผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีของไทยด้วย
นิโคซิน นักวิเคราะห์การเมืองและเจ้าของบริษัทลงทุนมองว่า
นอกจากการประชุมอาเซมจะมีความหมายต่อบริบทการเมืองโลกแล้ว
ยังมีความสำคัญต่อมองโกเลีย ประเทศซึ่งไม่ติดทะเล
และถูกขนาบข้างด้วยสองมหาอำนาจอย่างรัสเซียกับจีน
เขาบอกว่าการประชุมครั้งนี้มีความสำคัญในฐานะส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงโลก
สร้างความหลากหลายของเศรษฐกิจ
รวมไปถึงการทำให้มองโกเลียกลายเป็นที่รู้จักบนเวทีโลก
มากกว่าอยู่แค่รัสเซียกับจีน
ที่ผ่านมามองโกเลียต้องเผชิญกับวิบากกรรมทางเศรษฐกิจ
เห็นได้จากตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ที่ลดลงจากร้อยละ สิบสี่จุดห้า เมื่อปี สองพัน
เหลือเพียงร้อยละ สองจุดสาม เมื่อปีที่แล้ว
ส่งผลให้ประชากรมองโกเลียมากถึงหนึ่งในห้า

และบางส่วนต้องอพยพเข้าเมืองเพื่อหางานทำ
เช่นครอบครัวชาวมองโกเลียครอบครัวนี้
พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ภายในเต็นต์สไตล์มองโกเลีย
โดยผู้เป็นพ่อขับแท็กซี่หารายได้
ส่วนคนเป็นแม่ต้องออกไปรับจ้างก่อสร้าง
หารายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวเช่นกัน
ซึ่งเธอบอกว่าเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทำให้เธอและครอบครัว

เธอบอกว่าเศรษฐกิจมองโกเลียเริ่มตกต่ำ
จนเข้าขั้นวิกฤตเมื่อปีที่แล้ว

แต่สุดท้ายก็ต้องกู้ยืมเงินมาใช้จ่าย
มันยากจะเข้าใจว่าเรามีชีวิตเพื่ออะไร
เศรษฐกิจตอนนี้เลวร้ายมากจริงๆ
เมื่อเดือนที่แล้วพักฝ่ายค้านของมองโกเลีย
เพิ่งมีชัยในการเลือกตั้งเปิดทางสู่การเป็นรัฐบาล
ท่ามกลางความหวังว่าจะสามารถสะสางปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำได้
และการประชุมอาเซมในครั้งนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของมองโกเลีย
ที่จะผลักดันให้เกิดกลไกการพัฒนาต่างๆเข้าสู่ประเทศ